กฎหมายกรกตระบุว่าในการเลือกตั้งสสและสวแต่ละครั้ง
ให้มีผู้ตรวจการเลือกตั้ง ซึ่งกกตแต่งตั้งขึ้น
เพื่อปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละจังหวัดในระหว่างเวลาที่มีการเลือกตั้ง
สำหรับอำนาจหน้าที่ผู้ตรวจการเลือกตั้งที่กำหนดไว้
คือตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการเลือกตั้ง
เจ้าหน้าที่ของรัฐ และมีอำนาจแจ้งเตือนให้ปฏิบัติให้ถูกต้องได้
ตรวจสอบการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพักการเมือง
หรือการกระทำใดที่อาจจะเป็นเหตุทำให้การเลือกตั้ง
มิได้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม
เข้าไปในที่เลือกตั้งหรือสถานที่นับคะแนนเลือกตั้ง
รวมทั้งปฏิบัติงานอื่นตามระเบียบคำสั่งประกาศและมติของกกต.
ถ้าดูตามข้อกฎหมายและระเบียบของกกต.
ได้ให้อำนาจผู้ตรวจการเลือกตั้งค่อนข้างมาก
เปรียบเสมือนเป็นตำรวจเลือกตั้งก็ว่าได้
เพราะผู้ตรวจการเลือกตั้งมีอำนาจจับกุม สอบสวน
และยังได้รับความช่วยเหลือหากถูกฟ้องคดีอีกด้วย
ผู้ตรวจการเลือกตั้งจึงมีสถานะเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา
และบทลงโทษสำหรับผู้ที่ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตรวจการเลือกตั้ง
ต้องระหว่างโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
หากขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตรวจการเลือกตั้ง มีการใช้กำลังประทุษร้าย
หรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายต่อผู้ตรวจการเลือกตั้ง
ต้องระวังโทษหนักขึ้น จำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
สำหรับค่าตอบแทนผู้ตรวจการเลือกตั้งระเบียบกรกตระบุว่า
ได้รับเงินเดือน ห้าหมื่น บาท และสามารถมีผู้ช่วยปฏิบัติงานได้หนึ่งคน
ที่มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และยังสามารถเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปปฏิบัติงานได้อีกด้วย